มีโอกาสที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ
สำหรับหลายวัน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ในงานวันท่องเที่ยวโลกนะคะ
จะมีการจัดงานต่างๆรวมทั้งจัดโปรแกรมให้กับ
ทางด้านของเจ้าของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
จากทั่วโลก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศ
ไปท่องเที่ยวบางส่วนของประเทศไทยเท่านั้น
และโครงการ สอง วันนะคะเขาจัดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ

จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นไปดูสิมโบราณ
ซึ่งเป็นยูเนสโก้เรียบร้อยค่ะ
มารู้จักคำว่าสิมกันก่อน
คำว่าสิมคือโบสถ์หลังเล็ก
เป็นโบสถ์แบบโบราณของชาวอีสานนะคะ
ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระมงคลพุทธศิลาทอง
พระพุทธรูปพระพุทธรูปหินทรายแดง
ศิลปะอีสานบริสุทธิ์นะคะ
ผนังด้านนอกแสดงถึงเอกลักษณ์ช่างไทยอีสาน
พื้นบ้านลักษณะนี้เขาจะดูเรียบง่ายนะคะ

มีหลายจังหวัดมีหลายที่ในภาคอีสาน
แต่ว่าที่อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายกำทรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ก็มีการจัดกิจกรรมศึกษาดูงานด้านการท่องเที่ยว
ของคณะผู้เข้าร่วมงานวันท่องเที่ยวโลกประจำปีนี้ค่ะ

หนึ่งในโปรแกรมการท่องเที่ยวที่ขอนแก่น
ที่จะโชว์แขกบ้านแขกเมืองก็คือ
สิมเก่าแก่ของวัดสะทองอำเภอมันจาคีรีนะคะ
ยูเนสโกมอบรางวัลอาคารทรงคุณค่า
การอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแห่งเอเชียและแปซิฟิก

ก็ถือว่าเป็นอาคารหลังแรกของไทยนะคะ
ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะ
สิมแห่งนี้นะคะสร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ
ศิลปะปูนปั้นแบบนูนต่ำสมบูรณ์แบบที่สุด
แห่งหนึ่งของภาคอีสานจากช่างฝีมือในอินเดีย

ใช่ค่ะอาคารแห่งนี้นะคะหรือว่าสิมแห่งนี้ค่ะ
สื่อถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประจำถิ่นของคนในชุมชน
เป็นอารยสถาปัตย์ที่สำคัญ
ถ่ายทอดเรื่องราวของคนรุ่นก่อนนะคะ

และการดำเนินชีวิตของชาวมันจาคีรี
เมื่อช่วงสองร้อยปีที่ผ่านมา
ในภาคอีสานนะคะมีทั้งที่อยู่บนบกแล้วก็อยู่ในน้ำนะคะ
ครับส่วนวันท่องเที่ยวโลกก็คือวันนี้แหละ

ทั่วโลกก็ตระหนักถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็บ้านเราคุณเชื่อไหมว่า
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาแต่ละปีเพิ่มมากขึ้น

ปีนี้ สาม ล้านกว่าแล้วนะ

เขาตั้งเป้าไว้แบบนี้ว่า
ปีหน้าจะต้องถึง ห้า ล้านคนให้ได้

ถือว่าเป็นพระเอกหลักในการฉุดเศรษฐกิจของไทยเลยนะ
แล้วก็เร่งมากตอนนี้สำหรับการท่องเที่ยว ใช่นะครับ